แปด หนึ่งศูนย์หนึ่ง
รับ
นายพีรพงศ์

ทศพลธนสุทธิพันธ์
Đạt được không?
พี่แซม

ดำ
น้ำ